เอาคุณผู้ชมคะสยองรับปีใหม่เลยที่จันทบุรีนะคะ
ผู้ชายเคราะหร้ายคนหนึ่งเข้าไปตัดไม้ตั้งใจจะมาทำด้ามมีด
ไปเจอเข้ากับช้างป่าอารมณ์ไม่ดีตัวนึงโอ้โหโดนกระทืบเสียชีวิต
ท่อนบนนี่เละไปหมดเลยอะค่ะตำรวจสพแก่งหางแมว
จังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฝ่ายปกครองอำเภอ
เฝ้าระวังและติดตามช้างป่าแก่งหางแมวแล้วก็กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยู
ธรรมสถานจันทบุรีนะคะไปตรวจสอบเหตุชายถูกช้างทำร้ายเสียชีวิต
อยู่ในป่าใกล้เขตอุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้นในตำบลขุนซ่องค่ะ
ไปถึงนี่โอ้โหหลายคนแทบจะต้องเบือนหน้าหนีอะ
พบร่างของนายบุญเชิดทรัพย์สวัสดิ์วัยหกสิบเอ็ดปีนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่ร่างท่อนบนคือใช้คำว่าแหลกเหลวอะค่ะ
ที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยเหลือแค่สะโพกกับขาท่อนล่างนะคะ
นอกนั้นมันมันเละกระจายไปหมดเลยนอนเสียชีวิตอยู่โคนต้นตะแบกขนาดใหญ่ค่ะ
มีเป้สะพายมีรองเท้าบูธวางอยู่ด้วย
กู้ภัยก็นำศพส่งโรงพยาบาลแก่งหางแมวให้แพทย์ชนะสูตร
แล้วก็ให้ญาติรับไปบำเพ็ญกุศลแล้วอะนะคะครับพอไปตรวจสอบโดยรอบรอบ
ก็เจอรอยช้างหลายขนาดอยู่ทั่วบริเวณเลยค่ะนายจรูนโพทองผู้พบศพคนแรก
เขาเล่าบอกว่าเป็นเพื่อนกันกับผู้ตายนี่แหละทำงานอยู่ที่สวนยางพารา
แล้วก็พักอยู่ใกล้กันด้วยช่วงเช้ามืดเนี่ย
ผู้ตายเดินจากที่พักมาหาเขาเขาก็ชวนนั่งผิงไฟแล้วก็ชงกาแฟ
ดื่มคลายหนาวกันกระทั่งเจ็ดโมงเช้าค่ะในเชิด
ผู้ตายบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเข้าไปตัดไม้หน่อยดีกว่า
ประมาณครึ่งชั่วโมงสักพักเดียวเท่านั้นแหละ
ได้ยินเสียงช้างป่า ร้องคำรำลั่นป่าเลยค่ะ

แล้วพอเห็นดูเวลาเอ๊ะเชิดหายเข้าไปนานผิดปกติเลยออกไปตามหา
โอ้โหนี่แหละค่ะก็เจอสภาพนี้เลย